ปีนี้ภัยแรงก็ถือว่าน่าจะรุนแรงนะครับ
หลายพื้นที่แห้งแรงอย่างที่อุดรธานี

แต่ปรากฏว่าพอน้ำแห้งก็ไปพบรถเก๋งคันหนึ่งจมอยู่

พบโครงกระดูกที่ตรวจสอบแล้วเป็นของอดีตตำรวจ
ที่หายจากบ้านไปนานนับปีครับ
ทำให้ตำรวจต้องเร่งคลี่คลายคดี
และเตรียมเรียกญาติไปสอบสวนขยายผล
หาสาเหตุที่แท้จริงครับ

อำเภอเมืองอุดรธานีลดลง

พบรถเก๋งจมอยู่ใต้น้ำ
จึงแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบแต่กลับพบโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในรถ
พันตำรวจเอกภูมิวิทย์เวชกามา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี
เปิดเผยว่า หลังใช้ลวดสลิงดึงรถขึ้นมา จึงขยายผลการตรวจสอบจากทะเบียนรถที่ติดอยู่
คือหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิง ห้าแปดเก้าห้า อุดรธานี เจ้าของคือนายพีรพงษ์สร้อยตรุง อายุ หกสิบเก้า ปี
อดีตผู้บังคับหมู่สังกัดกองกำกับการตำรวจตะเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม สกลนคร
และเชื่อว่ากระดูกที่พบก็คือนายพีรพงศ์ทำให้ตำรวจต้องเร่งหาสาเหตุทั้งอุบัติเหตุและถูกฆาตกรรม
จากการข้อมูลที่เราพบในหลังจากที่เราตรวจที่เกิดเหตุหลังจากที่เราสอบสวนในชั้นนี้นะฮะ
เราให้น้ำหนักไปที่ประเด็นแรกเรื่องของอุบัติเหตุ
ประเด็นที่สองในเรื่องของโรคประจำตัวที่มีการวูบและก็อาจจะทำให้รถลงไปในในหนองน้ำนะฮะ
ส่วนที่จะมองว่าเป็นเรื่องของการฆาตกรรมหรือไม่เนี่ยเราต้องหาพยานหลักฐานต่อนะครับ
ซึ่งในชั้นนี้ยังไม่ปรากฏนะครับขอตรวจสอบครั้งหนึ่งนะครับ
ลูกสาวนายพีรพงศ์ยืนยันว่าเสื้อผ้าและรถที่พบเป็นของบิดา
ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ได้พูดคุยติดต่อกันทางโทรศัพท์ช่วงเดือนมกราคมปี สองพัน
และได้พบหน้าครั้งสุดท้ายในงานศพพ่อตาของภรรยาคนที่สองช่วงเดือนธันวาคม
เชื่อว่าบีดาน่าจะเสียชีวิตมานานเกือบหนึ่งปีโดยที่ไม่มีใครรู้
ส่วนประเด็นที่ครอบครัวไม่ได้แจ้งความคนหาย
เนื่องจากได้หย่าร้างกับภรรยาไปแล้วประมาณสี่ปี

อีกทั้งยังมีนิสัยชอบหายออกจากบ้านเป็นเวลานาน
โดยอ้างว่าติดธุรกิจขายตรง
กระทั่งล่าสุดที่ติดต่อไม่ได้ราวหนึ่งปีเศษ
ทำให้ญาติสันนิษฐานว่าอาจออกบวชเป็นพระไปแล้ว
ขณะที่ตำรวจเตรียมตรวจสอบที่เกิดเหตุให้ละเอียดอีกครั้ง
รวมทั้งนำเสื้อผ้าและรถของผู้ตายส่งไปพิสูจน์อย่างละเอียด
เพื่อจะนำมาวิเคราะห์หาสาเหตุการเสียชีวิตให้ชัดเจน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน